บอกว่าเป็นข่าวที่น่าตกใจมาก
เมื่อจู่มีคนมาตายหน้าบ้านคุณแจ๊ดชวนชื่น
ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ
เป็นคนงานของบ้านพี่แจ๊ดนี่แหละนะคะคุณผู้ชม
คือเมื่อคืนนี้เมื่อกลางดึกเวลาตีหนึ่งนะคะ
มีเหตุเกิดขึ้นที่หน้าบ้านของคุณแจ๊ดชวนชื่นค่ะ
คือคนงานที่บ้านถูกคนระแวกเดียวกัน
ทุบตายค่ะหน้าบ้านซอยนิมิตรใหม่สิบสี่
สอบถามพยานทราบว่าคนตายชื่อนายพรชัย
ทำงานที่โรงงานของแม่ยายแจ๊ส
ก่อนเกิดเหตุโดนนายเศรษฐวุฒิซึ่งเป็นคนร้ายขับรถชน

นายพรชัยกับเพื่อนก็เลยขับตามมาเคลียร์ถึงบ้าน
แต่ว่านายเศรษฐวุฒิเนี่ยกลับเอาปืนบีบีกันดัดแปลงออกมาด้วย
กระทั่งทะเลาะกันคนร้ายยิงปืนแต่กระสุนไม่ออกนะคะ
ก็เลยเอากระถางต้นไม้เนี่ยทุบหัว
แล้วก็เอาไม้ตีจนนายพรชัยค่อยคลานมาสิ้นลมหายใจ
ตรงข้างล้อรถตรงหน้าบ้านของแจ๊ด
ก่อนคนร้ายจะหนีไปท่ามกลางความตกใจของคนในบ้านนะคะ
โดยแจ๊สมาทราบเรื่องหลังเกิดเหตุ
ก็ได้โพสต์ภาพกระจกของกระจกรถของตัวเองนะคะ
โดนทุบแตกลงไอจีพร้อมข้อความสุดเดือด
อยากให้ช่วยกันตามล่าคนผิดมาลงโทษ
โดยบันเทิงไทยรัฐได้โทรศัพท์ไปสอบถามทั้งแจ๊ดและแจงนะคะ

ทางเราเนี่ยได้พยายามติดต่อไปทางแจ๊ดแล้วแหละ
คือทางแจ๊ดกับแจงเองก็บอกว่า ทำไมมันต้องรุนแรงกันถึงขนาดนี้นะคะ
แล้วก็คนสนิทของคุณแจ๊ดเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ย
คุณแจ๊ดเองยังไม่ได้นอน
ซึ่งคาดว่าช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ
ทางคุณแจ๊ดแล้วก็ภรรยาคุณแจงเนี่ย
จะเดินทางไปให้ปากคำที่สนมีนบุรี
เดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีในช่วงเย็นแล้วกันนะคะ

จู่มีคนงานมานอนตายอยู่หน้าบ้านตัวเอง
ข่าวแบบนี้มันทำให้คนในบ้านก็หวาดกลัวเหมือนกันนะ
ว่าจะมีใครเข้ามาทำอะไรในบ้านหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้ก็ขอให้เหตุการณ์มันเป็นไปด้วยความสงบ
แล้วก็หาผู้ร้ายมาลงโทษให้ได้แล้วกันนะคะ